สวัสดีครับ โอ้ เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรกันอยู่ อ่าอ่าลุงตู่สู้สู้อ่า
ลุงตู่ไว้ลาย สู้ตายสู้สู้ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งให้กล้องให้กล้องอ่า
ให้กล้องดูนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกว่าลุงตู่สู้ๆนะฮะ
ลุงนี่เชียร์ลุงตู่ใครเชียร์ลุงตู่เสียงหน่อยเร็ว
โอ้ยสนุกสนานเลยนะเป็นบรรยากาศ
อ่า อ่า อ่า โซ อ่า

ก็ที่ไปร้องไม่ว่าจะไปร้องที่กกตผมก็ไปสอบปากคำมาหมดแล้วก็ไม่มีข้อกล่าวหาใดๆนะครับที่จะมา บอกว่าแรมโบ้มีความผิดอะไรต่างๆมันก็พ้นข้อหาทั้งหมดจริงๆว่าเวลาที่เหลืออยู่ก่อนจะครบวาระอายุรัฐบาลเนี่ยเราจะช่วยท่านนายกเราจะช่วยแก้ปัญหาที่ยังค้างค้างอยู่บางเรื่องที่ควรจะเสร็จภายในรัฐบาลนี้ได้อย่างไรตรงจุดนี้พวกเราเนี่ยจะมีสมองประสบการณ์ทาง
การเมืองที่ผ่านมาประสบการณ์การทำงานให้กับรัฐบาล
ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์เราช่วยท่านนายกได้ในเวลา
ที่เหลืออยู่นะครับ